ดูความคืบหน้าแก๊งทวงหนี้โหดครับท่านผู้ชมครับ
อันนี้ก็ผิดกฎหมายอยู่แล้ววิธีการทวงหนี้ก็ยิ่งผิดไปใหญ่
กรณีล่าสุดนะครับก็คือบ้านหลังหนึ่งนะครับที่เกิดเหตุเมื่อกลางดึกยี่สิบธันวาคมที่ผ่านมา
คือกลุ่มชายชะกันที่เข้ามาแล้วทุบทำลายข้าวของเนี่ย

บอกว่ายืมเงินเข้าไปแล้วบ้านหลังเนี้ย
เจ้าของบ้านเขาเป็นคนเซ็นค้ำประกันเงินกู้ไว้ให้ ค่ะ
ยืมสามหมื่น แต่ว่านายเอ๊ะไม่ใช้ หวยก็เลยมาลงบ้านนี้
ประมาณเจ็ดแปดคนเนี่ยมาด้วยรถกระบะสีส้มมาสักครู่เนี่ยโอ้โหทำบ้านเขาเละเลย
ทั้งที่บ้านหลังนี้อยู่ใกล้สถานีตำรวจกิโลเดียว ยังกล้ายังกล้ามาทำร้ายเขาถึงในบ้านแบบนี้ ใช่
ที่บ้านก็อัดคลิปเอาไว้แถมยังขู่ทิ้งท้ายเอาไว้ด้วยนะฮะ
ก็ความคืบหน้าของเรื่องนี้นะครับ กรณีชายฉกรรจ์กลุ่มแก๊งเงินกู้นอกระบบ
บังเอาไว้เลยนะครับถือค้อนปอนเหล็กแป๊บไม้เบสบอลมาครบมือเลย
หมวกไหมพรมปิดบังใบหน้า บุกเข้าไปในบ้านเขาทุบทำลายข้าวของในบ้านนะฮะ
บ้านของเจ้าของบ้านอยู่ที่ตรอกหลังวัดพระปฐมเจดีอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม
เนี่ยฮะช่วงเกิดเหตุ แล้วก็ไปนะแล้วก็ขับรถออกไปเลยนะครับ
ตำรวจได้เชิญผู้เสียหายที่เป็นเจ้าของบ้านและพยานที่อยู่บ้านข้างเคียง
มาสอบปากคำแล้วนะครับ แล้วก็สืบสวนสอบสวนจนรู้ตัวผู้ก่อเหตุทั้งหมดแล้ว
หลังจากนั้นตำรวจกับทหารก็สนที่กำลังไปตรวจค้นอู่รถจักรยานยนต์แห่งหนึ่ง
ของผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัยจากการตรวจค้นเจอรถหรูเจอรถจักรยานยนต์จอดอยู่หลายคัน
มีทั้งปืนสั้นปืนยาวอยู่ในอู่มีกระสุนด้วย ปืนทั้งหมดเนี่ยเจ็ดกระบอกนะ
ตรวจยึดมาทั้งหมดแล้วเอาไปตรวจสอบว่าถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่
และควบคุมตัว ผู้ชายสามคนมาเป็นสามในแปดที่ไปก่อเหตุทำลายข้าวของเขา
นี่ฮะ ดูครับ ดูรูปร่างหน้าตาก็รู้ว่า เป็นคนเรียบร้อยมีสัมมาคารวะทั้งนั้น
ตำรวจก็เลยบอกตรวจสอบแล้วใช่แน่นี่คือสามในแปดก็คุมตัวมานะครับ
มีนายธนกฤษสิริชัยนายสวงสวน ลิ้มชาโตอมตะ นายคทาวุฒิเนืองมีนะฮะ
ก็ไปสอบปากคำทั้งสามคนรับสารภาพว่าก่อเหตุบุกเข้าไปทำลายข้าวของบ้านของเขา
ตามคลิปที่ปรากฏจริง มีนายอานนท์รุ่งเรืองหรือว่านายแซคอีกคนนึงนะครับ
ที่ตำรวจเชื่อว่านี่คือหัวหน้าทีมในการลงมือก่อเหตุตอนนี้หลบหนีไปแล้ว
ตามรายงานบอกว่าหนีไปแถวชายแดนจังหวัดกาญจนบุรีก็ไปกับพวกที่ยังจับไม่ได้นั่นแหละ
รวมแล้วก็ห้าคนนะครับพลตำรวจตรีคำรณบุญเลิศผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมบอกว่า
ผู้ที่ถูกควบคุมตัวได้ในครั้งนี้ยังเป็นแค่ผู้ต้องสงสัย
แม้ว่าเบื้องต้นจะสารภาพแต่ต้องมีการสอบสวนขยายผลเพิ่มเติมนะครับ
โดยตำรวจเชื่อว่าทั้งหมดอยู่ในขบวนการแก๊งเงินกู้นอกระบบ
ยังต้องรอสอบพยานแล้วก็ยืนยันจากพยานอีกนะครับ
รวมทั้งต้องไปขยายผลถึงผู้ที่เคยกู้เงินเอาไว้และต้องพิสูจน์ให้ได้ว่า
บุคคลเหล่านี้ มีที่มาที่ไปอย่างไรนะถึงมาอยู่ในแก๊งเงินกู้นอกระบบ
แล้วก็ไปทำลายข้าวของชาวบ้าน ส่วนที่ชัดเจนและสามารถออกหมายจับได้ตอนนี้
ก่อคดีมาแล้วมีภาพถ่ายชัดเจนเคยทำแบบนี้ไปข่มขู่เขา
ทำลายข้าวของชาวบ้านเขาเกี่ยวกับเรื่องเงินกู้นอกระบบเคยทำมาแล้ว
เชื่อว่าเดี๋ยวอีกไม่นานก็น่าจะติดตามจับกลุ่มตัวได้
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะขยายผลด้วยนะครับว่าแก๊งนี้นอกจากทวงหนี้โหดแล้ว
เรื่องของปล่อยกู้นอกระบบ ดอกเบี้ยโหดแล้วจะเกี่ยวข้องกับ
ขบวนการอื่นแล้วก็การฟอกเงินหรือไม่อย่างไร ค่ะ